ชอบเขาเลยพาดหัวข่าวมาก
สวยสวยงานชุกมุกเพียบนี่คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไป

ความสามารถมันแน่นเยอะอยู่แล้ว
แต่มันจะมีสักกี่คนนะคะสวยด้วยงานชุกด้วย

จะมีใครบ้างมาเริ่มกันที
ตอบคำถามนักข่าวแต่ละทีไม่ตายไมค์ค่ะ
อย่างเรื่องที่คนเมาว่าวิโบอวบขึ้นป่ะเนี่ย
ชีก็ตอบแบบแซ่บแบบสับเลยนะบอกว่า
อ้วนขึ้นละบ้านมันแคบลงป่ะ คือหุ่นเรามันน่าขย้ำมันเชบะอาจจะลดยากนิดนึง
แต่คือน้องไม่ได้โมโหนะคะน้องก็แบบพูดแบบ ขำ ขำ
แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมว่าคำตอบของน้องโบแต่ละคำเนี่ยมันโดนใจใครต่อหลายคนนะ
ทีรูปนี้ไม่เห็นถามเลยเออโบเขาไปถามมาอย่างนี้นะคืออย่างนี้
คุณผู้ชมปกติเนี่ยสองคนนี้เขาจะช่วยกันเลือกรูป

เออเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากชีโบกันหน่อยดีกว่าค่ะ

น้องโบเนี่ยนะเขาบอกว่าอเล็กเนี่ยพี่เขาปีนี้อายุสามสิบสามแล้ว

เออในเมื่อไม่ห่วงนักข่าวก็ขยี้ต่อ
เล็กหันหน้ามาซิกแพคแน่นไหม

แน่นไหมคะลูกโบตอบอีกสักทีค่ะลูกค่ะ

เมื่อสักครู่นะคะเปิดภาพคุณอเล็กนิดนึง

สิ่งที่พี่แจ๊กกะรีนคนที่ฝักไฟเกี่ยวกับเรื่องสายมูทำบุญ
เราสนใจแค่สวิตช์ไฟเท่านั้นค่ะ

เนื้อไหม เนื้อ นี่มันแบบว่า มันกลืนกลิ่นใจมาก

ว่าแล้วไปต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ
อีกหนึ่งท่านละกันเรียกว่างานแน่นจุกไปเลยนะคะ
เพราะนอกจากจะสวยแล้วความสามารถก็แบบเหลือล้นซะเหลือเกิน
เล่นบทบาทไหนก็ตีบทแตกกระจุย
ดราม่าเซ็กซี่ร้อนแรงมาเถอะ

แฟนน้องนายแฟนน้องนาย
แต่คุณผู้ชมค่ะในชีวิตจริงยายใบของเรานะคะ
ชีเป็นคนโกะกังกะละมังหม้อหาย
คนโกโก้เป็นสาวแบบสายฮา
สวยแต่ไม่สุดนะเพราะว่าสนุกกับความสนค่ะ

ทำแม่แบบปวดหัวมากต้องไปจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ
พูดจริงคือเกินหญิงมาก ใช่เนี่ยนางเนี่ย ประกันเข้าแต่เด็กเนาะ
โดนตีบ่อยมากนะคะเพราะว่าความสน
ซนก็ส่วนหนึ่งซกก็ส่วนหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้ขอขอ ซกคือแบบว่าอาจ ซกคืออะไรเอ่ย
จะแบบผิวพรรณผ่องใส แต่ไลฟ์สไตล์อาจจะเป็นแบบว่า เออ แต่เคยได้ยินข่าวใบเฟิร์นเขาไม่ชอบอาบน้ำ

ไม่ชอบอาบน้ำ ใช่ อันนี้เขาพูดเองนะ
ไม่ชอบมาตลอดตั้งแต่เด็กจวบจนถึงทุกวันนี้นะคะ
หลายคนที่อยู่ใกล้ตัวใบเฟิร์นก็จะมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะพูด
ง่ายอย่างล่าสุดค่ะใบเฟิร์นไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัว
เป็นทริปที่น้องใบของเราเนี่ยคงอยากจะเอาใจคุณแม่
แม่ก็อยากดูลิงนะคะแต่ปรากฏว่าไม่มีลิง
ใบเฟิร์นจะแก้ปัญหายังไงไปดูเค

กลายเป็นลิงไปแล้วค่ะ
แต่ก็เป็นลิงจักรักจริงนะคะ
คือใบเฟิร์นเขาเป็นคนที่อยู่กับใครก็ได้ค่ะแล้วก็ตลกด้วย

ถึงได้มัดใจหนุ่มหล่ออย่างนายนภัส ใช่แนะนำแม่รอบหน้าลพบุรีเนาะ
ดูลิงเนาะ ลิงเยอะดีเอาคุณผู้ชมค่ะปิดท้ายที่แมทพิ
รณีกันหน่อยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ฮอตมากโดยเฉพาะ
ปชั่นอุ้ยขยันคิดเหลือเกินนะแล้วก็
เดือดก็มีฮาก็มีนะแคปชั่นของแมทเนี่ยเรียก
เสียงหัวเราะแล้วก็เรียกความแบบว่าเอ๊ะว่าใครเปล่า
วลีเด็ดในตอนนั้นนะคุณผู้ชมนะอยากเกิด
ก็เปิดมาเออหรือจะเป็นนี่มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่
เราลงหรือจะเป็นแคปชั่นที่อยู่ในช่วงข่าวคราวการเลิกรา
กับพี่สงกรานจังหวะมันเลยโบ๊ะบะไงคุณผู้ชมแล้วก็บอก
เลยว่าหลังนี่มุกชิแพรวนะแต่ละ
ปชั่นเนี่ยได้ใจ เอฟ ซี เลยนะอย่างภาพชุดบิกินี่ว่าแซ่บแล้วใช่ไหม
แคปชั่นแซ่บกว่าเป็นคนไม่มีไซส์เสื้อเพราะว่าใส่ได้ทุกตัว feel แบบว่าคนคน
ก่งอะเอาดิมาดิใส่ได้ตัวนะ หรือจะเป็นภาพนี้กับแคปชั่นเด็ดคุณผู้ชม
ขาชวนลุ้นชวนลองหน้าไม่หวานแต่ปากเนี่ยไม่แน่

ถ้าชีวิตยังขาดหวานลองทิ้งน้ำตาลมาทานหนูป่ะ

เป็นเจ้าแม่วลีเด็ดเจ้าแม่แคปชั่น

ไม่ใช่จักรยานแต่ทำไมหน้าถีบจัง

เขาแต่งแจ๊กกะลีนหรือเปล่าเอาเป็นว่ายียวนชวนฮา
คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าถ้าเรามีเรื่องเครียดนะ

ใช่แล้วก็ร้อนตัวบ้างนิดหน่อย

ไม่หรอกนะชอบแซว
แต่ชอบอันหนึ่งอะไรนะที่แบบขาดหวาน
ทิ้งน้ำตาลแล้วมาลองแบบอะไรเราเรา

เลิศ
บางคนก็ลองไปแล้วปรากฏว่าอ้วก หยอกเล่นคุณผู้ชม